เอาช่วงนี้ทำไมน้ำมันเออขออภัยนะคะน้ำมะพร้าวทำไม
ขายดีจังอะ แหมคุณไม่รู้อะไรมันมีประเด็นที่เป็นเรื่องของ
สามีภรรยาใช่ไหมที่ภรรยาบอกไม่ไหวแล้วฉันไปฟ้องตำรวจ
บอกว่าคุณตำรวจช่วยด้วยฉันอยากหย่า
กับสามีเพราะเขาขอเยอะไปหน่อย เขาขอทำการบ้านเยอะไปหน่อย
หลายรอบต่อวันมันเยอะไปหน่อยนะคะแล้วผู้หญิงคนนี้ฝั่งภรรยาเนี่ย
สมมุติฐานด้วยว่าที่ทำแบบนี้น่าจะเกิดจากน้ำมะพร้าว
เพราะเห็นสามีดื่มน้ำมะพร้าวบ่อยมากเนี่ยแหละค่ะ
เป็นเหตุผลไม่ต้องสงสัยนะคะถ้าช่วงเย็น
คุณไปแวะซื้อน้ำมะพร้าวคุณต้องต่อคิวเยอะ
ไม่ต้องสงสัยนะมันเกิดขึ้นเพราะข่าวนี้
หลายคนจะเอ๊ะข่าวไหนข่าวไหนยังไม่ได้ดูให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะ
แต่แกไม่พอใจอืมแกไม่พอใจจะเอาสี

กินน้ำมะพร้าวเนอะอึดสิ
คลิปนี้คลิปเดียวความในใจถึงน้ำมะพร้าว

การดื่มน้ำมะพร้าวกลายเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลตอนนี้เลยนะคะ
เอาผู้สื่อข่าวค่ะไม่ได้ลงไปสอบถามใครหรอกนะคะ

เราจะต้องไปตรวจสอบว่ามันขายดีจริงหรือเปล่า
ไปร้านขายน้ำมะพร้าวที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทราค่ะ
นางวันดีเผาผลพลึกเจ้าของร้าน

ลูกค้าหลายคนแวะมาซื้อน้ำมะพร้าวนี่แหละ
บางคนพอมาถึงหน้าร้านนะไม่อยากกลับไปกินที่บ้านเลย
บอกคุณเจ้าของร้านคุณแม่ค้าเฉาะให้กินเลยได้ไหมสี่ลูกกินที่หน้าร้านนี่แหละ
เพราะอยากจะรู้ว่าเอาคืนนี้มันจริงอย่างที่เป็นข่าวหรือเปล่า
และประกอบกับช่วงนี้นะคะเทศกาลตรุษจีนมะพร้าวน้ำหอมเขาขายดี
แม่ค้าบอกโอ้โหมือเป็นระวิงตอนนี้เฉาะกันแทบไม่ทันเลยค่ะ
เอามาดูราคาขายค่ะนะคะแม่ค้าบอกว่าปกติขายยี่สิบบาทก็ขายเท่าเดิม
มะพร้าวของทางร้านมาจากสวนของตัวเองในอำเภอบางคล้านะคะ
ไม่จำเป็นต้องขึ้นราคาตามกระแส
ล่าสุดมีแม่ค้าบางคนมาขอซื้อมะพร้าวน้ำหอมไปขายต่อด้วย
คาดว่าช่วงนี้กระแสน้ำมะพร้าวมันมาค่ะและน่าจะขายดีอีกประมาณหนึ่ง
ส่วนหลักวิชาการเราก็ต้องตรวจสอบมาให้นะคะ
ระบุถึงสรรพคุณของน้ำมะพร้าวนะคะ
บอกว่าในสมัยโบราณน้ำมะพร้าวมีสรรพคุณเป็นเครื่องดื่ม
บำรุงกำลังทางเพศได้ด้วย
ในส่วนของเพศชายพบว่าการดื่มน้ำมะพร้าวมีส่วนช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายได้เล็กน้อยโดยอาจทำให้เกิดความต้องการบ้าง
แต่มีคำว่าแต่นะยังต้องศึกษากันต่อไปอ้าว
นี่ส่วนนี่นี่มีสรรพคุณอื่นด้วย
ใช่คือต้องบอกว่าคือมันเป็นผลพลอยได้มากกว่า
เพราะน้ำมะพร้าวจริงคือทำให้เลือดไหลเวียนดีเนาะ
ระบบไหลเวียนของโลหิตมันดีขึ้น
แล้วพอเลือดมันไหลเวียนดีมันก็มันไปช่วยเสริมในเรื่องของสมรรถภาพ
มันไหลไปทางนู้นมันไหลไปทางนี้นั่นแหละอะ
นี่เรารวบรวมมาให้เลยนะจากเพจของคุณหมอท่านนี้ใช่ไหม ใช่

ส่วนผู้หญิงก็ได้ผลดีเช่นเดียวกันนะคะ
เขาดื่มน้ำมะพร้าวกันตลอดเลย
เพราะว่านี่แหละค่ะทำให้ผิวพันธุ์ดี
มันมีแมงกานิสมันมีโพแทสเซียมมันมีวิตามินต่าง
ทำให้แก่ช้า
สร้างคอลลาเจนชะลอวัยใช่ไหม
ผิวพันธุ์เปล่งปลั่งสดใสเออมันดูดีนะ
อย่างไรก็ตามนะคะคุณหมอกัมปนาศบอกว่า
ดื่มน้ำมะพร้าวมากเกินไปมันก็มีผลเสียเช่นเดียวกัน
เพราะระดับน้ำตาลที่มันค่อนข้างสูงอยู่ในน้ำมะพร้าวนะคะ
และผู้หญิงอาจจะรู้สึกถึงการบีบตัวของมดลูก
ทำให้ปวดท้องหรือไม่สบายตัวในช่วงการมีประจำเดือนได้ค่ะ
ดื่มให้แต่พอดีแหละไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ